ความเคลื่อนไหวนะครับของโอลิมปิกเราไปดูกันหน่อยนะครับ
นักกีฬาไทยก็เริ่มเคลื่อนไหวกันแล้วครับ จริงๆเนี่ยก็ซ้อมกันมาอย่างยาวนานอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยครับโดยเฉพาะทัพมวยสากลทีมชาติไทยครับ
มีแมชอุ่นเครื่องครับให้กับทีมชาตินะครับ เจอกับทางฟิลิปปินส์ที่เดินทางมาเก็บตัวลงนวมด้วยกัน
แปด คู่ชกกัน สาม ยก สองนักชกไทยครับที่คว้าตั๋วโอลิมปิกเกมไปแล้วนะครับแข่ง

ชนะคะแนนทางโอเรเก

สุดาพรศรีสอนดีครับเอาชนะริซ่าพาซูส

นักชกไทยก็บอกนะครับว่าลงนวมกับนักมวย
ลิปปินส์เป็นเรื่องดีครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะซ้อมกันเอง

จะนำข้อบกพร่องไปแก้ไขกัน
ในการลงนวมอีกครั้งสัปดาห์หน้าครับ เป็นการ เขาเรียกอะไรขยับร่างกายครั้งแรกครับใน
หลายๆเดือนหลายๆเกือบปีเลยครับ ก็ถือว่ายังอืดอยู่ครับในไฟต์แรก แล้วก็ระบบหายใจเรายังไม่ไม่เต็มที่เพราะเราได้ซ้อมอย่างเดียวเราไม่ได้แข่งขันจริงครั้ง
ก็ถือว่าแต่ก็พอใจในผลงานครับผมจริงๆอยากจะได้ทั้งสามรายการครับเพราะแต่ว่ามันตอนนี้มันใกล้มากแล้วได้สองก็ยังดีครับแต่ถ้า
ครั้งก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพราะว่าอย่างน้อยครั้งนึงเนี่ย
ขอให้ผมชนะรอบสองรอบ
มันก็ยังได้เคลื่อนไหวร่างกายครับผม

มันก็รู้สึกว่ารู้มวยทางมวยกันค่ะว่ามันเป็นยังไง

เราจะรู้ว่าคือเราเคยต่อยกับเขาที่สี่เกมแล้ว
แล้วเขาก็แก้ทางมวยเรามาด้วยว่าเป็นยังไง
แล้วในเกมวันนี้ก็ต่อยเหมือน
เราก็ต่อยได้ตามที่โค้ดบอกอะค่ะ

ต่อยแล้วก็ออกออกเร็วค่ะ ก็ก่อนไป ที่ ไอโอลิมปิกนะคะก็อยากมีทัวร์นาเมนต์แต่ว่าก่อนจะเป็นทัวร์นาเมนต์อะก็อยากป้องกันก่อนค่ะคืออยากอยากฉีดวัคซีนก่อนก่อนไปต่างประเทศค่ะ ก็จบการเก็บตัวแล้วก็อุ่นเครื่องที่นี่นะครับสมาคมมีแผนไปอุ่นเครื่องที่รัสเซียด้วยครับเป็นรายการระดับนานาชาติ
และเป็นการเดินทางไปแข่งขันต่างประเทศเป็นครั้งแรกในรอบปีของ